เตลูไม่เข้าใครออกใคร

สำหรับเรื่องราวของสิ่งที่พิเศษสุด

การ์ดพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อืม
อยากได้มาก ผมก็ไม่ทราบจะหาได้ยังไงหรอกครับ ผมก็ได้แต่ตั้งจิตอธิษฐานกับไหว้พระแล้วก็อธิษฐานว่าถ้าถ้าเรามีโอกาสที่จะนำอะไรเสนอพิเศษอย่างรายการวันนี้มาเราก็ดีใจนะครับได้นำเสนอในสิ่งที่นักสะสม หวงแหนแล้วก็เราคิดว่าถ้าอะไรที่จะสัมผัสพระองค์ท่านก็น่าจะเป็นที่ท่านเคยเซ็นไว้แล้วผมก็เลยได้การ์ดนี้มา ครับ
เมื่อวานนี้เองนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนี่เองนะครับ เป็นการ์ดที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวท่านจะทรงทำนะครับอื ม
เป็นประจำปีนะครับเพื่อที่จะ ส่งไปให้กับพระประมุขนะครับ
พระประมุข ก็คือพระมหากษัตริย์ประเทศ ต่างๆทั่ว โลกนะครับอันนี้ก็คือ น่าจะเป็นหนึ่งในก๊าซนั้นที่ท่านได้ส่งไปนั้น ครับอืม อืม อืม
ก็เหมือนสคส ที่ส่งอวยพร สคสเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เมื่อประมาณ สี่สิบ สี่ ปีที่แล้ว เนี่ยนะฮะก็
สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับมีพระบรมพิไทยของพระองค์ท่านนะครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก็เป็นการ์ดที่มีพระบรมวงศานุวงศ์ครบทุกพระองค์เลยนะครับ
ท่านก็ลงพระนามเองนะครับได้ได้เช็คแล้วว่าเป็นลงเป็นลายเซ็นจริงๆนะครับทั้งสองที่เลยนะครับ
ลายเซ็นของพระองค์ท่านของสองของสองพระองค์เลยเอออีกชิ้นหนึ่งการ์ดอันนี้ก็ คือเพื่อนกันนะฮะ ของทั้งสองพระองค์
ได้จากเพื่อนกันก็ได้มาแบ่งกันคนละใบนะครับอีกอัน นึงก็ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ อ๋อ
สองพันสิบเอ็ด ก็เป็นการ์ดที่ที่ทรงคุณค่าคือไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้นะ
นี่พระราชโอรสกับพระราชธิดายังทรงพระเยาว์อยู่เลยนะฮะ ทรงพระเยาว์มากครับ
ถ้าสมมติเราย้อนกลับไปจริงๆสัก สามสิบสี่สิบ ปีก่อน สคสน่าจะเป็นอีกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นของคนทุกคน ครับ ครับ
ใช่ครับ อืมเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะมีอยู่ ไหม ก็น้อยลง นะครับ แต่ ก็น้อยลงฮะ น้อยก็ลงแล้ว ใช่ฮะ
นอกจากสะสมเหรียญแล้วเนี่ยนะฮะทั้งสองท่านได้นำคำสอนของพระองค์ท่านมาใช้เป็นแบบอย่างในชีวิตยังไงบ้างไหมครับ
ของผมเองเนี่ย ท่านสอนให้รู้จักพอเพียง พอเรามีเยอะเราก็ต้องบริจาคบริจาค ให้แบ่ง ปันให้กับ ครับ แบ่ง ปัน
ประคองให้โรงเรียนอยู่ได้เราก็ต้องช่วยเหลือ
พี่เจมา สำหรับผมเนี่ยคือ

นะครับ เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมา
ก็พยายามที่จะช่วยเหลือเกษตรกร

จากพนักงานบริษัทเงินเดือนเยอะฮะเงินเดือนเป็นเป็นแสนนะครับ

ที่เราพยายามที่จะขับเคลื่อนช่วยเหลือเกษตรกร
นะครับก็คือเราเนี่ยเข้าไปหาเกษตรก
รับเรื่องร้องเรียนและ พยายามร่วมมือกันให้ ปัญหาเกษตรกร
ต่างๆเนี่ยแก้ไข น้อยลงจะช่วยตรงนั้น น้อยลง
แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์
ก็ถือว่าเป็นการยึดพระองค์ท่านเป็น
ทั้งสองท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นที่ระลึกเป็นของมงคลจากพระองค์ท่าน

สิ่งเหล่านี้มีคุณค่าทางจิตใจของพวกคุณยังไงบ้างฮะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเก็บเนี่ยเมื่อก่อนเราก็คิดว่าเราเก็บเพราะว่าเป็นงานอดิเรกเป็นอาร์ตเป็นงานศิลปะมีประวัติศาสตร์บนหน้าเหรียญ
แต่หลังจากที่เราได้ ศึกษาลงไปลึกๆเราก็จะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเหมือน เขาเรียกว่า จิตวิญญาณของพระสงฆ์นิกรซึ่งจงรักภักดีต่อท่าน
แล้วได้เห็นสิ่งที่ท่านทำซึ่งผมว่าถ้าจะทำเรื่องสารคดีของท่านผมว่าปีหนึ่งก็คงไม่สามารถที่จะทำ ได้ จบสิ้นได้นะครับ ไม่จบ นะฮะ
เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายได้เป็นเรื่องราวแต่ว่ามันคือผมว่าจิตวิญญาณท่านเป็นศูนย์รวมของ จิตวิญญาณของประชาชนชาวไทย
อย่าง เวลาเราทำงานหรือเรามีปัญหาอะไรเนี่ย เรามีเหรียญอย่างยกตัวอย่างเหรียญพระมหาชนกเนี่ย
มันสื่อถึงความความเพียรพยายามที่ท่านทรงทำงานเพื่อประชาชน
พอวันหนึ่งเรามีปัญหาเนี่ย เราก็ดูเหรียญเนี่ยโอ้พระองค์ท่านคงเหนื่อยยากกว่าเรา
เราทำให้เรามีพลังขึ้นมาเลยที่จะลุยทำงานต่อต่อไปในข้างหน้าเนี่ย
เราก็ได้เหรียญของท่านเนี่ยมาชื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่

เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับบางทีไม่ต้องเป็นเหรียญทองคำหรอกฮะ
ไม่ต้องเป็นเหรียญที่มีมูลค่าอะไรมากมาย
คนไทยมีรูปในหลวงทุกบ้าน คนไทยมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ติดตัวอยู่ตลอด
ทั้งหมดนั้นเรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพร้อมกันด้วยกันทั้งประเทศ
เก้าเนี่ยให้เล่าต่อกันยังไงไม่มีวันหมดจริง
แต่พระบรมราชวาทพระราชดำรัสหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พระองค์ทรงกระทำเนี่ย
เราเชื่อว่าประชาชนอย่างพวกเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษากันมากพอสมควรฮะ ถูกต้องนะครับ
เอาละครับแม้ว่าบางท่านนะฮะไม่ได้สะสมเหรียญมากมายเท่าสองคนนี้นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมีมากมายอย่างนับไม่ถ้วนนะครับ
นั่นก็คือความรักรวมถึงความศรัทธาต่อพระองค์ท่านนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณเอกและคุณเจมากๆ
ที่มาให้ความรู้กับเราว่าแต่ละที่มาที่ไปของเหรียญวันนี้เป็นยังไงบ้าง

เราไปกันก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่